จะเห็นเลยว่ามีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์มาไปจอด
ทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นกลุ่มที่เขานั่งล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่ที่หน้าร้านขายของชำ
นี่ เดี๋ยวชักปืนออกมาแล้วยิงใส่กลุ่มในวงเล่าเขาเลยนะคะ
คือตอนเดินลงมาเนี่ยทำเหมือนกับ มือถงมือถือดูอะไรอย่างเงี้ย เหมือนถามทาง
แล้วดูนะคะ นี่ยิงเลยค่ะเห็นไหมคะวงแตกเลยนะคะวงแตกเลยนะคะ
แต่เหมือนกับว่าผู้ชายที่ก่อเหตุเขาตั้งใจจะมายิงผู้ชายคนหนึ่งในวงเล่านี้
เพราะเขาเดินตามผู้ชายคนนั้นไปผู้ชายคนนั้นวิ่งหนีไปได้แป๊บเดียวประมาณสามเมตรอะ
คนร้ายคนนี้จ่อยิงซ้ำสองนัดนะคะครับจนเขาแน่นิ่งไปกับพื้น
ตามภาพนี้เลยเราทำลูกศรให้ดูประเด็นคือตั้งใจไปยิงคนนี้
แต่ยิงเข้าไปในวงเล่าก่อนวงแตกก่อนแล้วก็ตามไปยิงผู้ตาย
ถ้าเกิด ถ้านับนับดูเนี่ยนะคะยิงไปทั้งหมดเนี่ย สามสี่คนเนี่ย
เจ็ดนัดนะคือยิงเข้าวงเล่าไปก่อนห้านัดตามไปจ่อยิงซ้ำผู้ตายอีกสองนัด
รวมเป็นเจ็ดนัดจากเหตุการณ์นี้แต่ก่อเหตุแบบดูสิคะ เนี่ย
โอ้โหนี่ฮะ ดูคุณผู้ชมดูลักษณะการก่อเหตุของเขา
ไม่ถึงนาทีนะคะไม่ถึงหนึ่งนาทีเสียชีวิตไปหนึ่ง
เมื่อวานนี้ประมาณสามทุ่มค่ะหน้าร้านขายของชำหมู่แปด
ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ผู้เสียชีวิตคือนายประดิษฐ์อินทนินอายุสี่สิบเจ็ด
มีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงแสนและเสียชีวิตนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเนี่ยเข้าที่ลำตัวด้านขวา
สามนัด ที่ท้องสองนัดที่คิ้วกับใต้คางอีกสองนัด
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสามบาทพระหลวงปู่หลิวของผู้ตายหายไปด้วย
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ แก้วน้ำห่อขนมกับแกล้มเกลือนโต๊ะเลย
คราบเลือดเต็มเลยที่พื้นมีปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอตกอยู่เจ็ดปลอกนะคะ
อย่างที่บอกคาดว่าจะยิงไปทั้งหมดเจ็ดนัด ก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะคะ
ก็มีกองพิสูจน์หลักฐานเจ็ดนะคะมาตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะทีมข่าวไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาอยู่ในคลิปภาพนี้ด้วย
นายศักดิ์ชายอายุห้าสิบสี่ เขาบอกว่าเนี่ยที่นั่งดื่มกันอยู่เนี่ยนะ
ห้าคนได้ผู้ตายก็อยู่ด้วย อยู่อยู่คนร้ายเป็นผู้ชายตัวสูงใช่
ใส่หน้ากากอนามัยใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกแบบมีปีกขี่รถจักรยานยนต์
อนด้าเวฟสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดข้างโต๊ะ
ที่เขาล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่มือซ้ายของคนร้ายทำทีเป็นล้วงกระเป๋า
ทำทีเป็นถามทางค่ะคุณผู้ชม ทำเป็นถามทางว่าเอ๊ะไปบ้านหนองกระทุ่มเนี่ย
จะไปตรงไหนไปทางไหนเส้นทางไหนทำเป็นถามทาง
แป๊บเดียวคนร้ายใช้มือขวาล้วงกระเป๋าชักปืนออกมา
แล้วยิงเข้าไปในวงเล่าคือไม่ได้กราดยิงนะคะ
คือตั้งใจยิงนายประดิษฐ์คนเดียวแต่คนในวงเล่าก็หนีกันกระเจิงไงคะ
คือที่ยิงเข้าไปในในวงเนี่ยคือเจาะไปที่นายประดิษฐ์นี่ค่ะ
นี่คือหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ ภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางสาวสกลสุภาโชคตระกูลกล้องอายุสามสิบคนนี้นะคะ
บอกว่าสามีเธอเนี่ยก็ไปนั่งดื่มที่ร้านเกิดเหตุเป็นประจำเป็นจุดที่แบบนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนเป็นประจำอะ
สามีเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างไม่เคยมีปัญหากับใคร
ยืนยันว่าสามีเป็นคนดีชอบช่วยเหลือคนเคยเป็นอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระทุ่ม
ตัวจะลงสมัครผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านคนเก่าจะหมดวาระ
เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
เอาเขากินอย่างนั้นประจำอยู่แล้วค่ะกับพี่น้อง กินกันทุกวันไหมครับ
ที่นี้ก็เพิ่งจะทำกับข้าวแล้วก็ออกไปนั่งกิน
แกก็เป็นคนรักทุกคนใจดีมีอะไรก็ช่วยคนอื่น

ไม่มี หนู ตอบไม่ได้เลยตอนเนี้ย

ก็คือก็ส่วน อ่า เรื่องรับเหมาเรื่องอะไรก็ไม่มี
ตำรวจชุดสืบสวนสพกำแพงแสน
ก็ลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้าย
ก็ต้องเรียกทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนี้ค่ะ

ตำรวจต้องเรียกมาคุยทุกคนนะคะ
ตำรวจบอกว่าในเบื้องต้น
ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไร
ไม่แน่ก็อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวมั้ง
หรือไม่ก็เป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
จะลงสมัครผู้ใหญ่บ้านอะไรหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
ลองสังเกตลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายเนี่ย
เหมือนกับคนร้ายโกรธแค้นผู้ตายมากนะ
แล้วเขาหนีก็เนี่ยไปจ่อยิงเขาซ้ำจนเขาล้มอย่างนี้ค่ะ
จุดตรงนี้ไปยิงซ้ำอีกสองนัด

ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะคะเพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
จังหวะที่วิ่งออกไปเป็นหน้าถนนพอดีด้วยนะฮะ
คือถ้าจะเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นเนี่ย
แต่ว่าจากข้อมูลก็คือจะไปเลือกตั้งอะไรท้องถิ่นที่เขาจะลงสมัคร
ถ้าเขาจะลงอะนะค่ะก็นู่นกุมภาพันธ์ปีหน้า
ตั้งแต่ เอามาตั้งแต่วันนี้เลยเหรอนี่ฮะมันจะมีเหตุผลอย่างอื่นอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นหรือเปล่า
แล้วมานี่แบบอุกอาจมากแบบไม่เกรงกลัวเลยว่า
คือว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะมีปงมีปืนยิงสงยิงสวนหรือเปล่าคือกะว่ามาถึงเนี่ย
ใส่เลย ยิงเลย ไม่กลัวอะไรแล้ว
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับไปอย่างอย่างเลือดเย็นคือแบบไม่สนใจไม่กลัวอะไรเลย
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูความคืบหน้าหลังจากเกิดเหตุนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะเมื่อวานนี้ตอนสามทุ่ม
ส่วนนี้คือภาพวันนี้ช่วงเย็นครับ
ภรรยาของผู้ตายแล้วก็น้องสาวด้วย ไปที่โรงพยาบาลนครปฐมไปติดต่อขอรับศพนายประดิษฐ์
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วก็ตามภาพนี้ฮะ
พอไปถึงนี่โอ้โหฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
ศพของนายประดิษฐ์เจ้าหน้าที่ก็บรรจุใส่โลงไว้เรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่ถึงไหนแล้วอะ
ครอบครัวก็เลยเคาะลงศพ แล้วก็บอกให้กลับบ้าน
คือทั้งภรรยากับน้องสาวนี่ก็ร้องไห้นะฮะ
ภรรยานี่ถึงขั้นสุดเลยนะครับ ยืนแทบไม่อยู่นะครับ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยต้องใช้มือเนี่ยจับตัวรถกู้ภัยเอาไว้
ก็ใช้เวลาสักชั่วโมงนึงก็มาถึงบ้าน
บ้านที่หมู่บ้านจักรเปราะตำบล นี่คุณแม่นะฮะ
ตอนที่ศพมาถึงบ้าน อยู่ที่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ

มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน มารดน้ำศพแล้วก็สวดที่นี่นะครับ
นี่คุณแม่นะฮะ ที่ไปรับศพนี่ภรรยากับน้องสาว
ท่านผู้ชมครับ คือตอนที่ศพของนายประดิษฐ์มาถึงบ้าน
จะมีเสียงร้องไห้เหมือนเสียงเด็กเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะนะฮะ

ลูกนี่ยังทำใจไม่ได้นะครับ
เอาแต่ถามว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ลูกร้องไห้ตลอดเวลาว่าทำไมต้องมาทำร้ายคุณพ่อ

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ นายประดิษฐ์ มีภรรยาแล้วก็
มีลูกด้วยกันสองคนนะครับคนโตลูกสาวอายุสิบห้าคนเล็ก อายุสามขวบนี่ก็ลูกสาว
เหมือนกัน ก็ถามหาพ่อตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ ลูกคนเล็ก

บอกอยากนอนกับพ่อพ่อไปไหนที่

นี่ฮะ

คนโตนะฮะ อาของผู้ตายบอกกับเรา

ไปดูหน่อยซิ เพราะได้

เมื่อ

มองไปที่ นายประดิษฐ์เนี่ยโอ้โห

สุดท้าย ก็ช่วยชีวิตกันไม่ทันนะครับ

อยากจะถามคนร้ายนะครับ

ทำไมต้องมายิงกันถึงขั้นตายแบบนี้

ได้ยินเสียงมันไม่ใช่เสียงประทัดหรอก

นี่มันดังแน่นดังตุ๊บ
ก็เลยสงสัยก็เลยเปิดประตูห้องออกมาแล้วก็มาเปิดประตูหน้าบ้าน จ้ะ
อะแล้วก็มองไปมันอีกตรงถังกลางถนนเหมือนมัน
อะไรมันดำเป็นกองอยู่ก็บอกว่า
ใครเป็นอะไรใครเป็นอะไรก็ตะโกนมาทางบ้านนะ อืม

โวยวายยิงปืนคู่กันยิงปืนเล่นกันหรือเปล่าว่างี้

ไม่ใช่ทางร้านค้านะเขาตะโกนมาว่า
พี่ดิดโดนยิงก็เลยเรียกพวกลูกเนี่ย

วิ่งให้วิ่งออกไปแล้วก็ลูกชายก็ขับรถออกไป

ออกมาไปรับพี่ดิตไปโรงพยาบาลทีว่าอย่างเงี้ย
หลานคนนี้ดีจริง นิสัยใจคอดี
คนทั้งหมู่บ้านรักทุกคน

ไม่อยากมุ่งประเด็นไปที่อะไรก็อยาก
คือมันไม่รู้มันไม่ได้มีเหตุจูงใจ

ภาพที่เห็นที่โดน จากรอยกระสุนเนี่ย
คือแค้นกันถึงขนาดโหหลายนัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มีญาติที่เราได้คุยด้วยอีกคนนึงนะครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยหลับอยู่นะ
ค่ะนะฮะแล้วได้ยินเสียงปืนครับก็มาดูกันวิ่งมาดูกัน
ก็เห็นว่านายประดิษฐ์นอนแน่นิ่งไปแล้วตอนนั้นเรียกยังไงก็ไม่โต้ตอบแล้ว
ก็เลยพากันขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลนะฮะซึ่งส่วนตัวเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ยังมองไม่ออก
ว่าใครจะมาฆ่านายประดิษฐ์ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจนะนายประดิษฐ์เนี่ย
มีน้ำใจกับชาวบ้านมากนะครับไอ้ม้านั่งที่เห็นเนี่ยตรงนี้เป็นหน้าร้านค้า
เป็นที่นั่งประจำของนายประดิษฐ์เขามานั่งทุกวันที่ตรงนี้
คือคนร้ายเนี่ยคือรู้อยู่แล้วว่าถ้ามาเนี่ยต้องเจอแน่
ก็เลยวิ่งไปดู ก็เลยเรียกดิดดิดดิด นิ่งไปแล้ว อืม
เขามานั่งบ่อยไหมคะร้านนี้ โอ้โหบอยตั้งแต่ทำร้านมานี่ดีกว่า
แล้วมันใจใจมันกว้าง โอ้โหใครซื้อมามาซื้อของอะไรนี่ เจ้าประจำ
ตังค์เติมไม่พอนี่มันฟักให้เลยแหละ
ควักให้เลยมันใจคว่าง

ไปทำมันทำไมมันก็คนดี
แต่ถ้ายิงมันทำไม
สงสารมันลูกเต้ากับลูกยังเล็กอยู่
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยนะคะผ่านในเพจไทยรัฐนิวส์โชว์
คุณผู้ชมบอกว่ายิ่งฟังเราเล่าไปเล่าไปเล่าไปเนี่ยยิ่งอยากรู้ว่ามูลเหตุมันคืออะไร
ทำไมคนร้ายถึงก่อเหตุอย่างอุกอาจแบบนี้นี่เราเปรียบเทียบให้ดูนะคะ
ก็คือจุดเกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดช่วงกลางคืนนะคะ
แล้วก็ช่วงเวลากลางวันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตแบบเก่งมากเลยนะ
เดี๋ยวฉันตามอ่านคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกว่าลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายคล้ายกับเป็นมือปืนรับจ้าง
มือปืนรับจ้างเหรอฮะ ตำรวจก็บอกแบบนั้นคุณผู้ชมตำรวจก็บอกแบบนั้นว่าคล้ายกับมือปืนรับจ้าง
แต่ตอนตอนยิงจนยกปืนขึ้นมานี่เหมือนกับเขาเชี่ยวชาญเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วมันมีประเด็นนึงคือเจ้าของร้านที่จุดเกิดเหตุนี่แหละ
เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยนะเหมือนกับว่าขี่รถจักรยานยนต์ตามเขา
ตั้งแต่ในซอยมาจนถึงร้านเจ้าของร้านเลี้ยวรถเข้าบ้านคนร้ายก็จอดตามภาพในกล้องวงจรปิด
คนร้ายเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาดูคุณผู้ชมสังเกตใช่ไหมคะตามภาพในกล้องวงจรปิด
เหมือนจะดูรูปในมือถือแล้วก็เปรียบเทียบกับหน้าคนที่ล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่ว่าเอ๊ะ
คนไหนที่ตรงกับรูปในมือถือของตัวเองอะ คงไม่ได้ว่าเอาแค่มือถือมาทำเป็นเหมือนกับ
ใช่ ทำเป็นอ่าเบี่ยงเบนความสนใจเหมือนดูว่าเอ๊ะ จะยิงคนไหนอะ ดูหน้าก่อนว่าคนคนคนที่อยู่ในรูปในมือถือของตัวเองเนี่ย ดูหน้า
คนไหนที่นั่งอยู่ในวงเล่าตรงนี้ พอดูหน้าเรียบร้อยคนร้ายถามในกลุ่มผู้ตายว่า
หนองกระทุ่มไปทางไหนพอถามปุ๊บผู้ตายเขาหันหน้าไปไงคะ
ถามปุ๊บผู้ตายหันหน้าไปว่าจะไปหาใคร คนร้ายบอกว่าไปหาในเอบ้านอยู่หน้าวัด ครับ
คนตายเลยถามว่าเอไหน คนร้ายยิงเลย คือเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหน้าผู้ตายคือหันไปคุยด้วยไง
เห็นปุ๊บว่าอ้าวใช่แล้วตรงกับรูปในมือถือแล้วยิงเลยค่ะ ครับ
มันตามตูดผมมาครับช่วงผมช่วงกล้องวิ่งผ่านไปเนี่ยมันประมาณสัก
ไล่แค่นาทีมันไล่กันไฟผมเลยปุ๊บแล้วไฟมันก็ตามมาจอดเลย
ผมก็ได้ยินเสียงปั้งปั้งปั้งผมก็แล้วพวกนี้ก็แตกตื่น
ผมต้องหันมาโมโหว่าใครจุดประทัดผมโมโหแล้วทำไมจุดดึกดึกเดินอย่างนี้
เล่นรู้จักเล่นกันแล้ว ผมพอหันอีกทีเห็นอีกทีว่าพี่ล้ม
ล้มอยู่ข้างหลังนู้นทางนู้นแล้วมันก็ตามไปซ้ำแค่นั้นแหละ
เสื้อก็ไม่ได้สังเกตว่ามันใส่เสื้อสีอะไรแต่มันใส่แมสมานะมิดชิดแค่นั้นแหละรู้
ใส่หมวก หมวกใส่มันใส่หมวกอะไรผมไม่สังเกตช่วงนั้นผมตกใจไง
นี่ไงคะเหมือนตั้งใจมายิงนายประดิษฐ์เลยอะ
ตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีลงพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้วก็คุยกับพยานที่เห็นเหตุการณ์ห้าคน
ก็คือคนที่อยู่ในวงเล่าและเจ้าของร้านค้านะคะ
แล้วก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดยี่สิบตัวแถวนั้นนะคะ
คือปูพรมรัศมีห้าร้อยเมตรตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะ
รู้เลยว่าคนร้ายเนี่ยตั้งใจมาฆ่านายประดิษฐ์โดยเฉพาะเลย
และตำรวจก็บอกเหมือนคุณผู้ชมที่ตั้งข้อสังเกตมาทางเพจของไทยรัฐนิวโชว์เลยคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจบอกว่าคนร้ายเป็นมือปืนค่ะคนร้ายเป็นมือปืน
เนื่องจากว่ามีการยืนยันตัวบุคคลก่อนก่อเหตุ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้แล้วนะคะว่าคนร้ายเป็นใคร
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะ
แม่ถ้าจับได้เนี่ยนอกจากมูลเหตุแล้วเนี่ยมันก็จะรู้ว่ามีใครบงการหรือเปล่า
ใช่แล้วก็จะได้รู้ต้นต่อว่าเอ๊ะเหตุผลมันคืออะไรที่มาก่อเหตุอุกอาจโหดเยี่ยมแบบนี้
ถ้าเป็นการเมืองท้องถิ่นนี่มันจะไปเลือกท้องถิ่นอะไรกันที่ผู้ตายเขาตั้งใจจะลงในกุมภาพันธ์ปีหน้านะ
จะดุเดือดเลือดพลาดอะไรตั้งแต่ขนาดนี้เลยเหรอฮะ
เดี๋ยวรอนะฮะรอความคืบหน้ากันต่อไป